ว่าแม่ค้าขายกล้วยทอดรายนี้อยู่หน้าเตาอยู่หน้ากระทะร้อน
ทำกล้วยทอดขายทุกวันแต่ว่าเธอเนี่ยเก็บหอมรอมลิฟต์นะคุณ
หยอดกระปุกวันละนิดละหน่อยจนกระทั่งหอบเงินหลายหมื่นไปซื้อทองคำ
ให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะตอนที่เจ้าของร้านเห็นบอกว่าโอ้โห
หอบเงินมาเพื่อจะซื้อทองนะฮะ ค่ะ
ครับ จ้ะ เอามาวางไว้บนตู้เดี๋ยวฉันจะ ข้างหน้าร้าน

แค่อยากได้ทองแต่หอบจะไม่ไหวอยู่แล้วคุณ
ไม่ไหวมันหนักมากนะคุณผู้ชมในตะกร้าฟ้าเนี่ยเงินมาประมาณเท่าไหร่คะ

แต่จริงเธอคัดแยกไว้แล้วบ้างนะแพ็ค
ไม่ได้เป็นเหรียญแบบกระจายทั้งหมดนะฮะ

เอาไว้แบบสมมุติ สิบ บาทร้อยบาทอะไรอย่างนี้

กรณีนี้นะครับมีการโพสต์คลิปเรื่องราวของเจ้าของร้าน
ขายกล้วยทอดหอบเงินเหรียญเกือบครึ่งแสนก็คือ ห้าหมื่น บาท
ตระก้าขี่รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง
เพื่อมาซื้อทองที่ร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ฉันจะผิดตรงไหนล่ะก็ฉันอยากได้ทอง
ฉันเก็บหอมรอมลิฟต์มาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้เห็นคลิปเหล่านี้
ได้เห็นการแชร์กันในโลกโซเชียลก็สนใจเรื่องนี้แหละครับ
ก็เลยได้ไปที่ร้านขายกล้วยทอด
ชื่อร้านนี่คุณไม่อร่อยให้ถีบ
นี่ขออภัยคุณผู้ชมไม่อร่อยให้ถีบเลยนะฮะ
ตั้งอยู่ใกล้ซุ้มประตูพลล้านในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ไหนไปดูร้านกล้วยทอดหน่อยนะนี่คือร้านกล้วยทอดนะครับ
ไปพบกับคนในคลิปก็คือคุณวรยาแดงกันลัน
อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของร้านนะครับ
เธอก็ทอดกล้วยทอดแล้วเราก็ชิมกล้วยทอด
อร่อยต้องพูดถึงกล้วยทอดเธอก่อนนะฮะ
เพราะว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยเดี๋ยวเธอให้ถีบ

เพราะกล้วยเธออร่อยจริงแป้งอร่อยนะฮะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าได้เก็บออมเงินเหรียญ
ใส่กระปุกทุกวันทุกวันหยอดทุกวันวันละเล็กละน้อยนะฮะ
เป็นเงินที่ขายกล้วยทอดได้ในแต่ละวันแล้วครับ

ทีนี้ก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดถุงแยกเอาไว้
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนศุกร์ที่แล้วเนี่ย
นำเงินใส่ตระก้าเลยรวบรวมเลย
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปที่ร้านทองซินอึ้งเฮงหลี

เพราะว่าเงินที่เก็บมาเนี่ย สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคุณนะ
ตอนแรกจะซื้อทองสองบาท

ซื้อได้แค่บาทเดียวทองมัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
เพราะว่าถ้าจะซื้อสองบาทมันต้องห้าหมื่นสี่แล้วใช่ไหม
ทีนี้ก็ไม่พอก็เหลือเงินครับ
เหลือเงินก็ไปแลกเก็บไว้และบางส่วนก็ไปทำบุญด้วย
ส่วนทองที่เธอเอามาโชว์ให้เราดูหนึ่งบาทนะครับ
คุณวรยาบอกว่าหลังจากขายกล้วยทอดแล้วในแต่ละวันนะ
ก็จะมีเงินเหรียญเหลือจำนวนมาก

เพราะว่าเธอก็มีลูกน้องไงคุณต้องจ้างลูกน้องก็ต้องอดทน
แล้วก็ออมเงินเก็บไว้ทุกวันด้วยความประหยัด
ออมมาหกเดือนจึงนำเงินออกมานับ

นะฮะ อย่างเรื่องออมนี่ก็คือเรามีน้อยมีมากเราก็
ค่ะ หกเดือนเนี่ยได้ห้าหมื่นเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นเงินก้อนมันก็เยอะนะคะ
แต่จริงแล้วมันก็แค่สองสามร้อยอะค่ะ
ส่วนมากเราขายของได้เหรียญเราก็เอาเหรียญไปเก็บแบงค์
เราก็ลงทุนบ้างอะไรบ้างเหลือซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ เออนะครับ
ส่วนพนักงานร้านทองนะฮะก็บอกว่าเจ้าของร้านกล้วยทอดคือคุณวัลยาเนี่ย
เป็นลูกค้าประจำนะเพราะว่าเธอมักจะเก็บเงินแล้วก็เอามาซื้อทอง
วันที่หอบเงินเหรียญมาพนักงานก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เคยมีลูกค้านำเงินเหรียญมาใช้จ่ายที่ร้านเนี่ย
มากที่สุดก็แค่ ห้าถึงหกพัน บาทแต่ครั้งนี้โอ้โห ห้าหมื่น บาท
ต้องนับกันสองชั่วโมงแต่ทางร้านยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนครับ
เพราะว่าเงินมันเป็นสิ่งของมีค่า
บาทสองบาทก็มีค่าทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ชื่นชมในการเก็บหอมรอมลิฟต์
ผมนะคุณเคยเก็บเงินเหรียญใส่ในถุงกระดาษธรรมดาเลยนะ
ใส่เข้าไปวันละสิบยี่สิบหลายบาทบ้างอะไรบ้าง
ออกมานับดูอีกทีคุณเป็นหมื่น
โอ้ก็นี่ไงเหมือนอย่างนี้แหละค่ะ
ก็มีสลึงพึงบรรจบให้ครบหนึ่งบาททองนี่ได้หนึ่งบาทแล้วนะ
เดี๋ยวอีกไม่นานเผลอปลายปีนี้จะได้อีกสองบาทสามบาทด้วยซ้ำ
ก็เป็นโบนัสให้กับตัวเองเนาะเป็นกำลังใจให้กับ